แล้วก็มีคนเห็นว่าเขาเอาแมวไปคว้านท้องเอาไส้ออกมาไปโชว์ในดาร์กเว็บไปแลกกับบิตคอยน์
ก็เป็นเรื่องเป็นราวที่หลายคนก็ต้องตามกันอยู่
ตำรวจก็มีการสรุปสำนวนส่งให้กับอายการแล้วก็ต้องมาดูว่ารับฟ้องหรือเปล่า
ความคืบหน้าเรื่องของคดีนี้ที่มีผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความดำเนินคดี
หลังรับแมวไปเลี้ยงนะฮะแต่ว่าต่อมาเนี่ยโอ้ไปเจอแมวตายครับในสภาพที่ไม่ปกติ
ก็คือมีการถูกคว้านท้องอวัยวะในช่องท้องก็หายไป

ล่าสุดศัตรวแพทย์หญิงพัทรนันสัตว์จารมศัตรวแพทย์ประจำคลินิกบ้านสัตว์เลี้ยง
แล้วก็ศัตรวแพทย์ประจำองค์กรจัดสวรรคภาพสัตว์หรือวัดด๊อกไทยแลนด์
พักของดีเจสามรายนี้
ที่ทวีวัฒนานะครับแล้วก็คอนโด
ศัตรูแพทย์หญิงพัฒนานันยังบอกอีกว่าจรรย์ทางที่มีทำให้กลุ่มคนรักสัตว์
และถือเป็นเคสแรกที่ผู้ก่อเหตุเป็นผู้หญิงและมีการทารุณกรรมสัตว์อย่างโหดเยี่ยมด้วยความชำนาญนะครับ
และถือเป็นเคสแรกที่ผู้หญิงและมีการทารุณกรรมสัตว์อย่างโหดเยี่ยมด้วยความชำนาญนะครับ
และถือเป็นเคสแรกที่ผู้หญิงและมีการทารุณกรรมสัตว์อย่างโหดเยี่ยมด้วยความชำนาญนะครับ
Watchdog Thailand นะฮะเปิดเผยความคืบหน้า
รื่องนี้บอกว่าผลการพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ออกมา
แล้วปรากฏชัดเจนว่ากระจุกข
ของแมวบนหลังคาบ้านที่ไปเจอและน
ไปตรวจพิสูจน์ก่อนหน้านี้เนี่ยไปตรงกันกับ
เนื้อเยื่อของซากลูกแมวสีส้มขาวที่ถูก
ท้องแล้วก็ควักอวัยวะหายไป
ส่วนผลพิสูจน์รอยเลือดที่พบในคอน
และถือเป็นเคสแรกที่ผู้หญิงและมีการทารุณกรรมสัตว์อย่างโหดเยี่ยมด้วยความชำนาญนะครับ
และถือเป็นเคสแรกที่ผู้หญิงและมีการทารุณกรรมสัตว์อย่างโหดเยี่ยมด้วยความชำนาญนะครับ
แต่ไม่ใช่ของลูกแมวลายส้มขาวที่ตาย
แต่เป็นดีเอนเอของแมวอีกตัวหนึ่งนั่นหมายความว่า
และถือเป็นเคสแรกที่ผู้หญิงและมีการทารุณกรรมสัตว์อย่างโหดเยี่ยมด้วยความชำนาญนะครับ
อื่นมาก่อนในห้องพักห้องนี้ก็ได้นะครับ

ที่มีทำให้กลุ่มคนรักสัตว์มั่นใจว่าดี
เจสันนี่แหละจะต้องถูกดำเนินคดีข้อหา
รุณกรรมสัตว์และถือเป็นเคสแรกที่ผู้ก่อ
เหตุเป็นผู้หญิงและมีการทารุณกรรมสัตว์อย่างโหดเยี่ยมด้วยความชำนาญนะครับ

และถือเป็นเคสแรกที่ผู้หญิงและมีการทารุณกรรมสัตว์อย่างโหดเยี่ยมด้วยความชำนาญนะครับ
อีกตัวหนึ่งไม่มีศพไม่มีซากละ
และถือเป็นเคสแรกที่ผู้หญิงและมีการทารุณกรรมสัตว์อย่างโหดเยี่ยมด้วยความชำนาญนะครับ

และถือเป็นเคสแรกที่ผู้หญิงและมีการทารุณกรรมสัตว์อย่างโหดเยี่ยมด้วยความชำนาญนะครับ
และถือเป็นเคสแรกที่ผู้หญิงและมีการทารุณกรรมสัตว์อย่างโหดเยี่ยมด้วยความชำนาญนะครับ

และถือเป็นเคสแรกที่ผู้หญิงและมีการทารุณกรรมสัตว์อย่างโหดเยี่ยมด้วยความชำนาญนะครับ

และถือเป็นเคสแรกที่ผู้หญิงและมีการทารุณกรรมสัตว์อย่างโหดเยี่ยมด้วยความชำนาญนะครับ
แล้วเราก็เจอตัวที่ยังไม่โดนฆ่า
และถือเป็นเคสแรกที่ผู้หญิงและมีการทารุณกรรมสัตว์อย่างโหดเยี่ยมด้วยความชำนาญนะครับ

และถือเป็นเคสแรกที่ผู้หญิงและมีการทารุณกรรมสัตว์อย่างโหดเยี่ยมด้วยความชำนาญนะครับ
และถือเป็นเคสแรกที่ผู้หญิงและมีการทารุณกรรมสัตว์อย่างโหดเยี่ยมด้วยความชำนาญนะครับ

และถือเป็นเคสแรกที่ผู้หญิงและมีการทารุณกรรมสัตว์อย่างโหดเยี่ยมด้วยความชำนาญนะครับ
และถือเป็นเคสแรกที่ผู้หญิงและมีการทารุณกรรมสัตว์อย่างโหดเยี่ยมด้วยความชำนาญนะครับ
และถือเป็นเคสแรกที่ผู้หญิงและมีการทารุณกรรมสัตว์อย่างโหดเยี่ยมด้วยความชำนาญนะครับ

และถือเป็นเคสแรกที่ผู้หญิงและมีการทารุณกรรมสัตว์อย่างโหดเยี่ยมด้วยความชำนาญนะครับ
และถือเป็นเคสแรกที่ผู้หญิงและมีการทารุณกรรมสัตว์อย่างโหดเยี่ยมด้วยความชำนาญนะครับ

ด้านความคืบหน้าทางคดีค่ะพนักงานสอบสวนสภ.เพชรเกษมได้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะสั่งฟ้องหรือเปล่า
โดยส่งฟ้องในข้อหาทารุณกรรมสัตว์ สองกรรม สองวาระค่ะ
กรรมที่หนึ่งก็คือลูกแมวลายสีส้มขาว
แต่ไม่รู้ว่าเป็นแมวตัวไหนแต่เป็นแมวอีกตัวหนึ่งแน่
คือมันไม่ใช่แค่แมวลายสีส้มขาวตัวเดียว
อย่างน้อยตอนนี้คือสองตัวที่มีหลักฐานนะคะ
จากผลตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วก็มีหลักฐานสำคัญอีกค่ะ
เนื้อหาในหนังสือเล่มแรกเป็นเรื่องของวิธีการทรมานสัตว์
ส่วนอีกเล่มนึงเนี่ยเป็นเรื่องของวิธีการนำสัตว์เหล่านี้มาปรุงเป็นอาหาร
คดีนี้นะคะถูกเปิดเผยเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
คือมีเพจเขาบอกว่าใครที่ใจดีอยากรับ แมวไปเลี้ยงบ้าง ครับ
มันเป็นซากแมวไง ไม่ใช่แมวเป็นๆที่รับไปเลี้ยงไง ตายแล้ว
ใส่ ถุงดำมาเลยตาย สยองด้วยครับอืม

เจ้าของแมวเขาเลยแจ้งความดำเนินคดีนะคะ

อ้างว่าแมวถูกหมากัดตาย

ระหว่างรอรวบรวมหลักฐานทนายความยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัว

แล้วก็อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวออกมาก่อนนะคะ